ท่านผู้ชมครับวันนี้วันออกพรรษานะฮะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
แน่นอนว่าทุกปีเนี่ยจะมีประชาชนไปที่ริมแม่น้ำโขง
โดยเฉพาะทางภาคอีสานอย่างนี้ที่หนองคายนะครับ
รอดูบ้างไฟพญานาคกันด้วยแล้วก็มีงานใหญ่ด้วยนะครับ
มีพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาบั้งไฟพญานาค บ้างไฟพญานาคโลก
คุณแพนเค้กเขมมะนิดมาร่วมรำบวงสวง
กับชาวโพนพิสัยกว่า หนึ่งพัน คนที่เป็นนางรำ

แล้วก็จุดหลักของการจัดงานประเพณีออกพรรษาบ้างไฟพญานาคโลก
ก็คือที่อำเภอพลวิสัยอำเภอเมืองหนองคายด้วยนะฮะ

นักท่องเที่ยวมากันเยอะทุกปีครับ ปีนี้ก็มากันเยอะเลยนะครับ
ยิ่งโควิดคลี่คลายด้วยนี่นะฮะมารอชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น คืนวันออกพรรษา
หลังจากมีการลอยเรือไฟกันแล้วเนี่ยรอชมบ้างไฟพญานาค
มีงานเทศกาลต่างด้วย แล้วก็ไม่ผิดหวังนะฮะ
บ้างไฟพญานาคนี่ ของจังหวัดหนองคายนะฮะ
ขึ้นมาลูกแรกเนี่ยสิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที

บ้านโพนแพงตะบนโพนแพงอำเภอรัตนวาปี
ที่เราเห็นนี่สองลูกนะฮะหลังจากนั้นขึ้นมาอีกหลายจุดนะฮะ
แต่ชมสองลูกแรกกันก่อนก็แล้วกัน